นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอขออนุญาตนะคะ

เราก็จะมีการนำเสนอสองเรื่องอาจจะควบคู่กันไป
ภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้คือภาพสดนะคะ

เมื่อช่วงหกโมงเย็นกว่าที่ผ่านมานี่เอง
นิคมอุตสาหกรรมลากระบังโซนสาม
มีการรายงานข่าวเข้ามาก็คือช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที

ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้เลยนะคะ
แล้วก็เป็นบริษัทที่มีสินค้าประเภทแอลกอฮอล์อยู่ด้วยนะคะ

มีแผนที่ให้ดูด้วยว่าระยะห่างจากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่กิ่งแก้วอะค่ะ
โรงงานลินตี้ที่กิ่งแก้วอะค่ะ
ห่างกันประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลนะคะ

แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันอาจจะควบคู่กัน

อันนี้คืออีกหนึ่งเหตุการณ์เลยสดร้อนเลย
คือล่าสุดตอนนี้ค่ะทีมข่าวของเรารายงานว่า
เหตุการณ์ไฟไหม้ที่บริษัทฟลอรัลในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังโซนสามเนี่ยนะคะ
ไฟด้านหน้าเนี่ยมันเริ่มลดลงแล้ว
แต่ไปไหม้ด้านหลังโรงงานมากขึ้น

อย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้คือลมเปลี่ยนทิศคือลมมันหวนนะคะ
จากการสังเกตภายนอกนะคะประเมินว่าตัวอาคารเสียหายทั้งหมด
แล้วก็มีกลิ่นสารเคมีเป็นระยะ
คือการจะเข้าไปในจุดเกิดเหตุตรงนี้เห็นไหมคะมีเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขาเข้าได้ในช่องทางเรียบคลองลำกอไผ่
แล้วก็เข้าไปเพื่อพยายามควบคุมเพลิงนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะมีรายงานจากมูลนิธิร่มกระตันยูจุดฉลองกรุง
บอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วด้วยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายนะคะ
เบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเราจะตรวจสอบอย่างละเอียดให้
ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังทุบกระจกเข้าไป
ทุบกระจกเข้าไป แต่ปัญหาคือคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เขากลัวว่าโครงสร้างที่มันถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงแบบนี้
กลัวว่ามันจะพังถล่มลงมาแล้วก็ต้องประเมินเรื่องของลมด้วย
อันนี้คือเรื่องสำคัญ นี่ค่ะ อ่าผู้สื่อข่าวของเรา

ตรงนี้ไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงเลยนะครับ ขณะเดียวกันทางฝั่งของที่กิ่งแก้วเนี่ย
ตอนนี้สงบลงไปบ้างแล้วนะแต่ก็ต้องเฝ้าระวังอยู่อีกสักครู่นะฮะ